พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตสองเหตุการณ์นะ
ดูเหตุการณ์แรกกันก่อนเป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตเขาก็แชร์กันเยอะนะคะ
รถเก๋งไม่ยอมหลบแล้วก็ไม่ยอมให้ทางรถพยาบาลอีกแล้วค่ะ
คือจะบอกว่าเสียงไซเรนดังสนั่นเลยนะคะ
ขณะที่รถพยาบาลกำลังฝ่าการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพแบบนี้
แท็กซี่คันแรกหลบให้รถพยาบาลได้สำเร็จนะ
ส่วนรถเก๋งสีขาวคุณดูนะตามภาพเลยสองคันค่ะ ไม่ ไม่หลบ
ไม่ยอมที่จะหลบนะคะโดยเฉพาะคันที่อยู่ใกล้กับรถพยาบาล
ชาวเน็ตเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะคือทางมันแคบ
รถเก่งเขาก็เลยหลบไม่ได้หรือเปล่านะคะ
เอาล่ะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสคุณอยู่ในเหตุการณ์คุณควรที่จะหลบรถพยาบาล
เพราะว่านั่นคือชีวิตของเพื่อนมนุษย์อีก
หนึ่งชีวิตที่ร่วมโลกกับเรานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของนาทีชีวิตเช่นเดียวกันภาพนี้ค่ะ
มีคนเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตบนมอเตอร์ไซค์
ในมือของเขาเนี่ยยังกำยาพ่นแก้โรคหอบหืดอยู่ด้วยเลยค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยไล่รายละเอียดสั้นบอกว่า
เสียชีวิตข้างร้านข้าวแกงเพชรเจริญยิ่งจังหวัดเพชรชบุรี
ทำไมตายกันง่ายแบบนี้อีกนิดเดียวก็จะถึงร้านขายยาแล้ว
ในมือยังกำยาสำหรับพ่นโรคหอบหืดอยู่เลย
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

แต่ว่าจริงภาพจริงนะคือเขายืนคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่

เหมือนยังยืนแล้วก็เสียชีวิตท่านี้

แสดงความเสียใจสำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าอีกนิดเดียวเองก็จะถึงมือหมอแล้วนะคะ
เอาล่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ